คุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะชื่อว่ายายเรียงค่ะ
แกไปหาเห็ดป่าที่อำเภอกระนวลขอนแก่น

คือแอร์แกออกไปตั้งแต่สักประมาณช่วงเช้า
ของวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
วันอาทิตย์หายไปทั้งวันเลยนะคะ
ทีนี้เอาล่ะครอบครัวใจคอไม่ดีแล้วก็เลย
นี่ค่ะไปแจ้งเจ้าหน้าที่เห็นไหม
นี่วางแผนออกตามหายายเรียง
หาทั้งวันของวันอาทิตย์ที่ห้าสิงหาคม

เพราะมีคนไปเจอยายเรียง
นั่งอยู่ที่บริเวณทางเข้าป่าที่แกไปเก็บเห็ดนะคะ
นั่นก็คือบริเวณป่าโคกสิบสลึงห่างจากหมู่บ้าน
แถวอำเภอกระนวลไปสักประมาณสองกิโลเมตรนะคะ

ยายเรียงศรีเชียงสาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนี่
ยายออกมาแล้วนะคะ ปลอดภัยดีค่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะพอออกมาก็ต้องมีการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญกันแบบนี้นะคะตามความเชื่อของพี่น้องชาวอีสานนะทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับยายเรียง ครับ
ลองฟังดูยายเรียงเล่าบอกว่าเดินเข้าไปไปในป่า
นี่ไปเก็บเห็ดแล้วเอาเห็ดออกมาด้วย

ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่าย
ก็คิดว่าจะกลับบ้านก็เลยย้อนกลับมาทางเดิม
แต่เดินมาเรื่อยเอ้ากลับเดินหลงทาง
กระทั่งเวลามันล่วงเลยไปจนกระทั่งมืดค่ำค่ะ
ก็ยังหาทางออกไม่ได้หาทางออกไม่เจอ
ยายบอกว่ารู้สึกอ่อนล้าและกลัวอันตรายด้วย
ตัดสินใจหยุดหยุดเดินต่อแล้วก็พักอยู่ที่ใต้ต้นกระบบ
เพราะดีนะคะมีเสบียงติดตัวไปด้วย

หลังจากนั้นคุณยายก็ใช้ถุงพลาสติกเนี่ย

ทีนี้เราถามต่อคุณยายคุณยายไม่ได้ยินเสียงคนแบบตะโกนเรียกเลยเหรอคะ
ได้ยินเสียงไฟได้เห็นแสงไฟบ้างไหม
ยายบอกว่าเห็นแสงไฟได้ยินคนตะโกนเรียก
ยายก็ตอบกลับไปแล้วร้องขอความช่วยเหลือไปแล้ว

เหมือนกับว่าไม่ได้มีใครได้ยินเสียงยายอะค่ะ

แล้วก็กลัวว่าจะลื่นล้มด้วยอายุก็เกือบแปดสิบแล้วนะ
ก็สุดท้ายตัดสินใจนอนอยู่ตรงนั้นแหละใต้ต้นกระบบค่ะ
รุ่งเช้าเดินมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
จนกระทั่งพบทางออกจากป่า
นี่เท่ากับว่าหายไปหนึ่งวันเต็ม